ส่วนโลกโซเชียลตอนนี้ก็ยังมีอีกประเด็นนึงที่พูดกันถึงมาก
เรื่องของปัญหาสลากเกินราคาคือมันมีมานานแล้ว
และคลิปนี้เนี่ยคือมันเกินจริง

แล้วคนเขาก็เลยไปถามราคาเขาตกใจ

ถามราคาแม่ค้าค่ะว่าสลากอันนี้ราคาเท่าไหร่

คนฟังได้แต่พูดว่าโหป้า

จังเลยอะ โอ้โหราคาคือเกือบจะหมื่นอะ
ราคาปกติคือแปดสิบ ถ้าเกินกว่านั้นอาจจะเจอร้อย
เจอร้อยยี่สิบที่เคยเจอ แต่นี่ คือสิบห้าใบ
จริงราคาต้องอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท ขายทีนี้ เจ็ดพันห้าร้อย ตกใบละ ห้าร้อย เลยนะคะ
ส่วนสิบสี่ใบเนี่ยที่เป็นชุดสิบสี่ใบหกพัน
เท่ากับว่าขายใบละเนี่ยสี่ร้อยยี่สิบแปดบาท ถูกสุดบนแผงสิบใบค่ะ
สิบใบเท่าไหร่ สามพันห้า ก็ใบละสามร้อยห้าสิบบาทเข้าไปแล้ว
ทีนี้เหตุผลที่เมื่อสักครู่เขาถามว่าทำไมแพงป้าบอกเดินทางยากโอ้โห
ชาวโซเชียลสงสัยกันใหญ่เดินทางยากยังไงลอตเตอรี่มันเดินทางยากยังไง
มันถึงได้แพงขนาดนี้นะคะบางคนบอกว่าสงสัยส่งขึ้นเครื่องมาหรือเปล่า
บางคนบอกว่ามาด้วยรถถังต่อด้วยเรือดำน้ำหรือเปล่า ค่ะ
หรือมาด้วยเนี่ยค่ะตอนนี้เขากำลังฮิตกันทัวร์อวกาศ
มาจากกระสวยอวกาศไหม ที่หนักไปกว่านั้นโอ้ ค่ะ
มาจากดาวอังคารก็คงก็อาจจะเป็นไปได้อย่างนั้นเลยนะคะ
ทีนี้คนในแวดวงขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาเข้ามาอธิบายด้วยค่ะ
เขาบอกว่าเหตุที่สลักรวมชุดแบบนี้ราคามันแพง
เพราะมันหายากกว่าจะมารวมกันได้คือต้องไปกว้านซื้อมาจากหลายที่
ก็เลยต้องบวกราคาเพิ่มไปเพราะว่าตอนนี้
คือนโยบายเขาจะกระจายสลากมันจะไม่ให้รวมชุดแบบนี้

เขาเลยบอกว่าเหตุผลที่มารวมชุดกันแบบนี้ได้คือมันลำบากนะ
ต้องไปหาจากที่นู่นที่นี่มารวมกันเป็นชุดเดียว
ค่าความยาก ค่าความยาก
ค่าความยากนะคะ ทีนี้ก็มีคนมาแชร์ประสบการณ์ด้วย
บอกว่าเคยเจอเลขชุดที่แผงหน้าสลากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
ก็ขายชุดละหกพันบาทเคยเจอแล้วค่ะ
อีกคนนึงบอกว่าเคยซื้อเลขชุดสิบห้าใบราคาแพงกว่านี้อีก
เพราะซื้อซื้อมาเก้าพันบาทใบละหกร้อยบาทเลยทีเดียว
โอ้โหคนที่ตัดใจซื้อนี่คือต้องชอบจริงนะเลขนี้
มันต้องชอบขนาดไหนใช่ไหมคะคนที่มาเม้นแบบฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งก็มี
กว่าจะรวมได้สิบห้าใบเนี่ยมันจะเกิดพลังค่ะ
เรืองแสงสีทองขึ้นมา รวมสิบสี่ใบจะกลายเป็นแสงสีแดง
รวมสิบใบกลายเป็นแสงสีเขียวเขาว่างั้น ทีนี้เขาบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลลอตเตอรี่ที่เรานำคลิปมาให้คุณผู้ชมดูเนี่ย
คืองวดหนึ่งธันวาคมที่ผ่านไปแล้วนะ ทีมข่าวก็นำเลขไปตรวจแล้ว
ผลปรากฏว่าทั้งเนี่ยสามชุดปึกปึกเนี่ย
ไม่ถูกรางวัลแม้แต่รางวัลเดียวนะคะ โอ้โห ดีนะไม่ซื้อไปเนาะ
ทีนี้ทีมข่าวเราก็เลยต้องไปสอบถามที่นายธนวัฒน์พลวิชัยค่ะ
โฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลถึงปัญหาเดิมค่ะ
การขายสลากแพงสลากรวมชุดเนี่ยยังไงนะคะ
นายธนวัฒน์บอกว่าปัจจุบันกองสลากพิมพ์สลากออกมาร้อยล้านใบต่องวด
แล้วก็ส่งแบบคละเลขให้กับตัวแทนจำหน่ายและผู้ค้ารายย่อย
ราคาใบละเจ็ดสิบบาทสี่สิบสตางค์ กรณีการรวมสลากหรือรวมเลขเดียวกันถึงสิบห้าชุดเนี่ย
ก็คือแสดงว่าผู้ขายต้องไปกว้านซื้อมามันเรื่องยากก็เลยราคาแพง
แต่กองสลากไม่ได้สนับสนุนนะ ดังนั้นถ้าประชาชนเห็นสลากราคาแพง
แจ้งเบาะแสที่ตำรวจได้เลยค่ะ ได้รางวัลนำจับด้วยค่ะคุณผู้ชม สองพัน บาท
จากนี้กองสลากเตรียมแก้ปัญหาสลากแพงโดยการเพิ่มช่องทางจำหน่ายสลากผ่านทางออนไลน์
ขยายโครงการร้านลอตเตอรี่ จี แอล โอ แปดสิบ บาทออกไปทั่วประเทศ
ประชาชนเนี่ยก็จะได้มีทางเลือกมากขึ้นนะนะคะ ฟังเสียงของโฆษกกองสลากหน่อยค่ะ
สลาก แปดสิบ บาทยังหาได้อยู่บ้างนะครับ แต่ว่าพอตลาดขายส่งมีราคาสูง
และคนที่ไปซื้อสลากเพื่อไปขายเพิ่มเติม
หรือคนที่มีโควต้าสลากเลยเนี่ยนะครับเขาก็ไปซื้อในตลาดขายส่งเนี่ย
จึงทำให้ราคาขายเนี่ยแพง สำหรับสลากที่ ครับ
จำนวนชุดเนี่ยรวมกันได้ตั้งแต่ห้าใบขึ้นไปเนี่ย
เราเน้นที่จับสลากชุดให้เพียงแค่สองใบนะครับ
ดังนั้นเนี่ยการไปรวมเป็นห้าใบหรือการไปรวมเป็นสิบใบเนี่ย
หรือ สิบห้า ใบเนี่ยเป็นการรวมที่ยากมาก
ทำให้ตัวสลากไปเมื่อมีการเจอเนี่ยซึ่งเขาจะมีวิธีในการชนเล่มเนี่ย
เทคนิคของเขาเนี่ยจึงทำให้สลากใหม่เนี่ยจึงมีราคาแพงถ้ารวมชุด
ทำไมตอนนี้มันตั้ง เจ็ดพัน คนท่านบอกว่าทำไมมันแพงขึ้น
เพราะเราไม่ต้องการส่งเสริมมันเราเลยเหลือแค่สองใบ
ที่มันเป็นชุดเขาก็มีต้นทุนในการรวบแพงขึ้น

ปฏิเสธการซื้ออันที่หนึ่งถ้าขายไม่ได้เขาก็จะไม่ขาย
แต่ยากอะนะก็มีคนอื่นไปซื้อวิธีก็คือโทรแจ้งตำรวจ
กฎหมายบอกแบบนั้นครับเจ้าพนักงานเท่านั้นที่เป็นคนจับ
ก็มีคำเตือนนะคะเตือนไปถึงผู้ค้าสลากด้วย
ว่าถ้าขายเกินราคาหรือรับสลากแล้วไปขายช่วงหรือขายต่อ
ไม่ได้ขายเองเนี่ยถ้าทางกองสลากตรวจสอบพบ
จะถูกตัดโคต้าการเป็นผู้ซื้อจองล่วงหน้าสลาก
ซึ่งที่ผ่านมากองสลากตัดสิทธิ์ไปแล้วกว่า สองหมื่นห้าพัน รายนะคะ
เอาจริงนะคะ และจะมีการแถลงใหญ่เกี่ยวกับการแก้ปัญหาสลากแพง
ธันวาคมนี้ค่ะ รอฟังนะคะ
แต่แพงมากนะ แล้วก็เป็นปัญหานานด้วยแล้วนะ